ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวเขาวงกฎที่ทำมาจากไร่ข้าวโพด
เนื่องจากว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
มีการจัดโครงการต้นแบบท่องเที่ยวเพื่อเกษตรยั่งยืน
เป็นการเปลี่ยนพื้นที่การเกษตรเป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ
นี่เลยครับเป็นภาพที่ค่อนข้างจะแปลกหูแปลกตาเหมือนกันนะครับ
พื้นที่ หกสิบแปด ไร่ของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกาญจนบุรี
เนรมิตไร่ข้าวโพดให้กลายเป็นเขาวงกฎแบบนี้ครับ
เป็นสวนสนุกธรรมชาติที่เด็กจะสามารถวิ่งเล่นแบบผจญภัย
แล้วก็เรียนรู้ที่มาของผลผลิตทางการเกษตร
พร้อมสนับสนุนให้เกษตรกรไทยเพิ่มรายได้ด้วยการท่องเที่ยวเชิงเกษตรแบบสร้างสรรค์ครับ การจัดโครงการนี้เราสร้างงานสร้างอาชีพกระจายรายได้สู่ชุมชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราใช้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆของคนในพื้นที่และสินค้าอุปโภคบริโภคทั้งหมดเป็นสินค้าของชาวจังหวัดกาญจนบุรีประการ
สำคัญเราเองนั้นได้นำผลิตภัณฑ์ของ การเกษตรทั้งหมดของ จังหวัดกาญมาออกในงานนี้ด้วย
แล้วเกษตรกรเองเนี่ยอาจจะได้มีแนวคิดว่าการที่ทำการเกษตรอย่าหวังในเรื่องของผลผลิตอย่างเดียว
แต่สามารถที่จะจัดเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว
แล้วสร้างงานสร้างอาชีพกระจายรายได้ไปยังตัวเกษตรกรเองก่อนที่จะเก็บผลผลิต
ส่วนกลุ่มเป้าหมายก็เป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มครอบครัวนะครับ
ที่มีบุตรหลานอายุประมาณสัก สี่ถึงสิบ ขวบก็สามารถพากันไปเที่ยวเป็นครอบครัวได้
ในงานก็จะมีฐานกิจกรรม เจ็ด โซนสนุกประกอบไปด้วยค่ะ
วงกฎทุ่งข้าวโพดลานกิจกรรมชมแปลงเกษตรสาธิตการเจริญเติบโตของข้าวโพดหวาน
การแสดงท้องถิ่นชนเผ่าต่างในเมืองกาล
ทัศกาลแสดงผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและตลาดสินค้าท้องถิ่น